ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสามทุ่ม
เมื่อคืนนี้นะคะที่หนองบัวลำพูมีพ่อค้าขายไก่ย่าง
กับดาบตำรวจดวนปืนกัน คือทางดาบตำรวจเนี่ยเขาอ้างว่า ครับ
เขาเห็นพ่อค้าขายไก่ย่างเดินถือปืนอยู่ริมถนน
ยิงใส่เขาเขาก็เลยยิงใส่อืมกลายเป็นว่าพ่อค้าขายไก่ย่างอะ
เสียชีวิตทางตำรวจเองเขาก็ไปมอบตัวแต่ทีเนี้ยทางญาติของพ่อค้าขายไก่ย่าง
ที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขามองว่ามันไม่ใช่การดวนปืนแบบนี้หรือเปล่า
ครับมันเป็นลักษณะของการจ่อยิงหรือเปล่าอยากจะให้ตรวจสอบให้มันชัดชัดหน่อย
เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะสามทุ่มเมื่อคืนนะคะที่บ้านโนนท่าตำบลฝั่งแดง
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ผู้เสียชีวิตเป็นพ่อค้าขายไก่ย่างนะคะ
นายอดุลสง่าแดนอายุสามสิบหก โดนยิงเข้าแขนซ้ายทะลุชายโครงทะลุปอด
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่กลางถนนคันหนึ่ง มีปืนลูกโม่จุดสามแปดตกอยู่กระบอกหนึ่ง
มีปลอกกระสุนเก้ามอมอตกเกลือนถนนเลยครับคู่กรณีเป็นตำรวจนะคะ
ดาบตำรวจสุรพลเดชประกอบอายุสี่สิบสี่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูอะค่ะ
คือดาบตำรวจก็โดนยิงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมกระสุนเข้าหน้าท้องฝั่งซ้าย
ทะลุออกหลังบาดเจ็บแต่เขาก็มอบตัว
เจ้าหน้าที่ปล่อยให้กลับบ้านไปเพราะว่าก็มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ด้วยตัวเอง
ทีนี้ค่ะ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ดาบตำรวจสุรพลเขาบอกว่าเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน ระหว่างทางเห็นนายอดุลเนี่ย
เมาเดินถือขวดเบียร์ เดินถือปืนคือมือนึงถือเบียร์มือนึงถือปืนนะคะ
แล้วเดินอยู่ข้างทางเขาก็เลยจอดรถแสดงตัวเป็นตำรวจแล้วก็ขอตรวจค้น
แต่นายอดุลเอาปืนยิงใส่เลยยิงใส่ดาบตำรวจสุรพลเลย
กระสุนเข้าเอวแล้วก็ทีนี้มันเลยกลายเป็นดวนปืนกัน
แต่ท้ายที่สุดนายอดุลโดนยิงได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็คาใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คาใจกับการให้ข้อมูลของตำรวจนะคะวันนี้ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบให้เพิ่ม
ไปที่บ้านของนายอดุลในพื้นที่หมู่สิบสามอำเภอเมืองชัยภูมิ
ศพยังไม่ได้นำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู
เพราะว่าต้องตรวจโควิดสิบเก้าก่อนพี่ชายของผู้เสียชีวิตค่ะ
นายไมตรีสง่าแดนอายุสี่สิบเอ็ดก็เล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุ
ไม่ได้อยู่กับน้องชายจากการสอบถามชาวบ้าน
จากการฟังการสอบปากคำผู้ต้องหาเชื่อว่าเป็นการประกบยิง

ผมคิดว่า บ่น่าจะแม่นหรอกครับ ตรงนั้น ครับผมว่ามันน่าจะเป็น

ครับ ผมคิดว่าบ่แม่นครับน้องผมมาเฮ็ดคนอื่นก่อน
ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เหมือนกันเขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นการดวนปืน
เขามองว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
นางสาวสุกัญญาพลชัยอายุสี่สิบนะคะ
บอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวหน่อย

กับไผ อันนี้บ่เข้าใจ ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่พลตำรวจโทยันยงเวทโอสถ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตามความคืบหน้าทางคดีด้วยตัวเองนะคะ
เนื่องจากว่าญาติของผู้เสียชีวิตเขาติดใจ

ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายถึงแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นตำรวจก็ตาม